ที่เป็นเรื่องใหญ่ในวงการตำรวจเหมือนกันนะฮะ ก็คือเรื่องของเผย ตัดสิทธิ์โกงสอบในสิบตำรวจแล้วเจ็ดสิบสามคนนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะทางผู้ผบตรเนี่ยท่านก็บอกมานะฮะบอกตอนนี้มีการสอบเส้นทางการเงินหมุนเวียนอยู่ที่สาม
นะฮะผู้ช่วยผบตรก็เปิดเผยถึงกรณีทุจริตนะฮะสอบคัดเลือกในสิบตำรวจ
ในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้านะครับเมื่อเดือนมีนาคมปีหกห้าบอกว่า
ทางเจ้าหน้าที่เองตอนนี้ผู้พบผู้นำเข้านะฮะโพยคำตอบเข้าไปในห้องสอบหนึ่งคน
ทำให้มีการสืบสวนขยายผลจนกระทั่งพบว่ามีผู้ร่วมกระบวนการทำผิดเนี่ยทั้งหมด เจ็ดสิบสาม รายด้วยกัน
ซึ่งตอนนี้ได้มีการตัดสิทธิ์การเข้าเป็นในสิบตำรวจไปแล้วนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยไม่พบความผิดนะฮะ
ก็ให้เข้าไปรับราชการตามปกติได้ส่วนจะมีตำรวจแล้วก็ร้อยตำรวจเอกหญิงนายหนึ่ง
ที่ไปพบมีเงินหมุนเวียนอยู่ทั้งหมดสามสิบล้านบาทรวมไปถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการธุรกิจหรือไม่เนี่ยนะครับ
ทางผู้ช่วยพบตรท่านก็บอกว่าตอนนี้ได้มีการรับการรายงานนะฮะ
จากทางตำรวจภูธรภาคเก้ามาแล้วบอกว่า ขอตรวจสอบให้ละเอียดซะก่อนนะฮะ
โดยภายในสัปดาห์นี้จะมีการชี้แจงรายละเอียดให้ทราบกันนะครับแล้วก็กรณีที่พบว่ามีชื่อและก็นามสกุลของผู้เข้าสอบ
ซ้ำกันสองคนแต่การตรวจสอบพบว่าจริงๆชื่อกับนามสกุลเนี่ยซ้ำกันนะ
อันนี้ก็เลยถือว่ายังไม่ได้เข้าข่ายเป็นการทุจริตหรือเปล่าต้องไปขอไปตรวจสอบก่อน
เหมือนข้อสอบหลุดออกมามีเฉลยออกมา ตรงนี้ครับเราต้องไปตรวจสอบ อีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่ายืนยันที่เป็นตัวข้อสอบที่เป็นข้อคำถามและมีคำตอบเนี่ย ครับ
เราได้ตรวจสอบแล้วกับกองการสอบมันไม่ใช่เป็นการถ่ายรูปจากจากข้อสอบนะครับ
เป็นการน่าจะเป็นการพิมพ์ขึ้นมาใหม่หลังจากสอบแล้ว
นี่คือประเด็นแรกที่เราสามารถตรวจสอบได้ในขณะนี้ นี่นะฮะ
บอกว่าพิมพ์ขึ้นมาใหม่หลังสอบแล้ว ต้องไปตรวจสอบกัน อืม
แปลว่ามีคนทำขึ้นมาอย่างนี้เหรอคะหลังสอบแล้ว เออเหมือนกับคนไปไปเห็นแล้วก็ออกมาแล้วก็ทำ
พิมพ์ขึ้นมาใหม่ อ่านี่ทางผู้ช่วยผบตรบอกมาแบบนั้น อืม
แต่อีกส่วนที่เป็นเข้ารับราชการไปแล้วบรรจุไปแล้วถูกไหมคะ
ก็มีส่วนหนึ่งอืมแต่ตอนเนี้ยก็ไปสอบเส้นทางการเงินก็พบว่ามีอยู่
สามสิบล้านที่มีการหมุนเวียน อ่าแล้วก็เอ่อเหมือนแบบ ตัดสิทธิ์ไปเจ็ดสิบ
สามคน อืมถ้าตัดสิทธิ์แปลว่าก็เจอจริง เขาเจอจริง เขาก็ยอมรับว่าเจอจริง เขาเจอจริง
ใช่ไหมอ่า ได้ตัดสิทธิ์การเข้าเป็นในสิบตำรวจ เพราะฉะนั้นก็คือ
สิทธิ์ไปเลยก็คือตัดสิทธิ์อะค่ะง่ายก็คือเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่เจอใช่ไหม
เขาก็เจอจริงจริงแปลว่าเขาก็ต้องไล่ตรวจสอบใหม่ไหมคะ
ในแต่ละปีสมมุติปีหน้าหรือปีที่ผ่านมามันมันกระชับรัดกลุ่มไหม
หรือยังไง ก็เบื้องต้นตอนนี้เป็นอย่างนี้ก่อนแล้วก็ต้องมันก็อยู่ระบบ
ระบบว่าจะเป็นยังไงต่อไปนั่นแหละว่าระบบสอบของการเป็นตำรวจจะเอายังไงต่อไป
คือถ้าอ่านในคอมเมนต์ก็คืออ่านออกอากาศไม่ได้โดนฟ้อง
คนในคอมเมนต์เขาก็พิมพ์กันมาเยอะว่าแบบมันมีปีนี้ปีเดียวจริงเหรออะไรอย่างนี้
ก่อนหน้านี้มันก็ผ่านมาแล้วอะเนาะมันก็ต้องแบบว่าอย่าไปย้ำคิดย้ำทำกับอดีต
ต่อไปนี้พัฒนาดีกว่า อ่าก็คือไม่ให้เกิดขึ้นอีก ถูกอืม
แต่ก็ยังดีที่เขาออกมายอมรับว่าโอเคมันมีจริงแล้วก็ได้ตัดสิทธิ์ไปแล้ว
แต่หลังจากนี้ปุ๊บก็จะต้องดูว่ากระบวนการเขาจะทำไงต่อไป